ชอบดูโชว์โลมาไหม?

ที่ว่ามันเพลินแล้วก็คือชอบในความแสนรู้ของมัน

แต่ว่าที่นี่ครับโชโลมาเขาดัง
แต่ว่าวันที่เขาถ่ายมาเนี่ยนะ
มีนักท่องเที่ยวไปดูโชว์แค่สองคน
เจ้าของขายที่มาพยุงกิจการแล้วตอนนี้ นะฮะ
คือจากโพสต์เฟซบุ๊คของคุณทะเกิงสมทรัพย์นะครับ
ที่มีผู้ชมเพียงสองคนพร้อมข้อความบอกว่า

รอบเข้าชมโลมาห้าโมงเย็นวันนี้มีเราสองคนเองค่ะ
เจ้าของต้องขายที่ สี่สิบ ไร่ได้เงินมา สิบสอง ล้านมาต่อลมหายใจของสัตว์ต่างๆที่นี่
มีกวางเจ็ดสิบกว่าตัว
ปลาคาร์ฟปลาหมอยักษ์ ปลาสากค่ะ
ทำให้มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์กันออกไปเป็นจำนวนมากครับคุณผู้ชมครับ

ลูกค้าทั้งสองคนตั้งใจมาชมโลมารอบห้าโมงเย็น

แชร์ไปในโลกออนไลน์ครับ

ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อย่างหนัก
แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวมาเลยเกือบปีแล้ว

คุณคิดดูดิแล้วว่าจะต้องเลี้ยง
ต้องเปลี่ยนน้ำอะไรพวกนี้

แม้ว่าจะมีลูกค้าเพียงคนเดียว

สปิริตนะ ท่องเที่ยวมาสักหนึ่งท่านหรือหนึ่งครอบครัว
เราก็จะดีใจมากนะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่ท่านมาเยือนนะคะ อยากจะขอบอกว่าพวกเรารู้สึกมีความสุข และรู้ว่าการที่ท่านมานั่นคือกำลังใจให้
กับพวกเราขออนุญาตขอบคุณจริงๆนะคะ
กราบขอบพระคุณนะคะที่ท่านได้ได้ช่วยเหลือนะคะ
แล้วก็มามอบกำลังใจนี้ให้กับเราค่ะ

ฮะ มันได้เห็นคนนะเนาะ นะ
มันได้แบบขยับตัวบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะ

แหละคือเจ้าของเขายังบอกอีกว่าตลอดการระบาดของโควิดสิบเก้า
จนต้องประกาศขายที่ดินมรดกตอนนี้สี่สิบไร่แล้วนะครับ
เพื่อเอามาเลี้ยงสัตว์ประคองธุรกิจของครอบครัว
ที่เปิดบริการมากว่า สามสิบ ปีเอาไว้
นอกจากนี้นะก็ไม่ไม่หยุดนะทำข้าวกล่องส่งขายออนไลน์นะครับ
เพื่อช่วยเหลือคนงานให้มีรายได้ ชื่นชมนะ อืมใช่ ค่ะ สู้ๆครับ